สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สดค่ะ

แนวแบบว่าตัชตาชแบบว่า วัยวัยรุ่นหน่อยหน่อยอะฮะ
เออ วาย ทู เค เพราะกลุ่มที่ จริง
กลุ่มที่รอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็อาจจะ
วันศุกร์อาจจะมีกิจกรรมไปกายภาพบำบัดไปทีละอาทิตย์ไปอะไรอย่างนี้
อยู่แถวสยามใครอยากเจอแม่มดก็เดินแถวสยาม เออ อ่าถูกต้อง หรือเรียกอย่างว่าแก๊งอะไร ครับผม อะไรนะ แก๊งอะไรอะแก๊งฮะ แก๊งอะไร แก๊งอะไรอะ แก๊งอะไรอะ ดูกันหน่อยลืมฝีดัด
กันไปยังคะทุกคน เนาะ เออลืมไปแล้ว เพราะมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปเลย
ใช่ค่ะคือจริงฝีดัดลิงตอนนี้เนี่ยยังเป็นโรคติดต่อที่ควรเฝ้าระวังอยู่
ที่ต้องแบบเฝ้าระวังติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่นะคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ถ้าจำกันได้ฝีดาดลิงเนี่ยทางกระทรวงประกาศให้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังในประเทศไทย
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปีที่แล้ว มาจนถึงตอนนี้อืม ค่ะ
ซึ่งจากยอดปีที่แล้วจนถึงวันนี้เนี่ยมีผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ยสิบแปดคน

คนถ้วนรวมกับผู้ป่วยใหม่สามคนล่าสุดด้วย
คนล่าสุดนี้เพิ่งมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ทั้งสามคนรักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูล
เป็นผู้ชายทั้งหมดเลยอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี
ซึ่งสองในสามรู้จักกันรู้จักแบบสนิทแล้วก็มีสัมผัสใกล้ชิดกัน

เออมีกิจกรรมเขาใช้คำว่ามีกิจกรรมใกล้ชิดกันมาก

เออก็เลยติดกันไว้ด้วยกันนี่แหละ
แต่เขาบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยอาการไม่ได้หนัก
ตอนนี้อยู่ระหว่างพักฟื้นรอแผลหายตกสะเก็ด
ที่จะไม่ไปแพร่เชื้อ ให้กับคนอื่น ครับ
ก็คือเดี๋ยวรอจนช่วงระยะแพร่เชื้อมันหายไปอะไรอย่าง เงี้ยค่ะอืมอ่าฮะ
ก็จะสามารถออกจากโรงพยาบาลได้

ทั้งสามคนนี้ยังไม่ได้มีวงรอบในการที่จะไปแพร่กระจายคนอื่น
คือเหมือนกับว่าไม่ได้ไปปาร์ตี้ไม่ได้ไปสัมผัสคนเยอะแยะ
หรือว่าไม่ได้มีกิจกรรมเสี่ยงกับคนอื่น
แต่ก็ขอเตือนเอาไว้นี่ทางคุณหมอเตือนกันเอาไว้นะคะ
บอกว่าคือไม่ต้อง
ถ้าเป็นถ้าเป็นคนไทยทั่วไปที่ไม่ได้มีพฤติกรรมเสี่ยง
ก็ไม่ต้องกังวลว่าฉันจะติดฝีดาดลิงไหมจะยังไงหรือเปล่า
แต่ก็ขอเตือนว่าทุกคนเนี่ย

อธิบดีและรองอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกก็คือว่า
หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า อืม
คือแบบไม่รู้จักกันเหมือนแบบเจอกันวันไหนหรืออะไรอย่างนี้

หรือว่าถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ป้องกันเนาะ
คืออันนี้มันป้องกันยากตรงที่ว่าบางทีมันขึ้นตามผิวหนังใช่ไหมคะ
ว่าถ้าป้องกันเนี่ยมันก็จะป้องกันโรคทางเพศสัมพันธ์ได้

บางคนเห็นเป็นแผลเป็นตุ่มหนองตามตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าไปเจอแผลเขาเข้าอะไรอย่างนี้เราก็แบบเออพักก่อนไหม

หรืออะไรแบบนี้เขาก็เตือนกันไว้นะคะ
เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะแพร่กระจายได้

มันติดเชื้อจากแผลนี่แหละ

บางทีก็เพศสัมพันธ์หรืออะไรแบบนี้นะคะ
ก็เลยให้ระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยง

ดัดลิงก็ยังคงเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังอยู่

พบเดือนละหนึ่งถึงสามราย

บอกว่าไม่ใช่จัดไม่ได้นะจัดได้

อันนี้คือเราเจอในบ้านเราใช่ไหมครับน้องมิ้น

จริงก็มีตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราเจอผู้ป่วย

ฉะนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มเสี่ยงก็ค่อนข้างน้อย

อยู่ในความดูแลของคุณหมอน่าจะปลอดภัยนะครับ

เอ๊ะทำไมอยู่มันมีตุ่ม น้องขึ้นมีอะไรขึ้นอะไรเงี้ย อืม
ช่วงนี้ก็งดร่วมกิจกรรมที่ต้องออกไปเจอคนเยอะหรืออะไร

หรือบางทีเขาอาจจะกลัวว่าเอ๊ะ

แต่อาการมันน่าจะไม่ค่อยเหมือนกันเนอะ

ตอนนี้ก็บอกให้คุณผู้ชมได้ระวังตัวกันด้วย
มาถึง เรื่องราวของนี่ ครับเจ้า ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด อีก หนึ่งเรื่องค่ะพี่เออ

ปราจินบุรีนี่คือเมืองผลไม้

มังคุดอันนี้คือระยองปลาจีนบุรีอันนี้คือแหล่งเลย
และตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็คือมะยงชิดเนี่ยราคาก็ค่อนข้างเนี่ยต่ำด้วย

ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยกิโลละสองร้อย สองร้อยห้าสิบ

แต่ที่สำคัญคือพ่อค้าเนี่ยแล้วก็แม่ค้าเขาก็เศร้าใจ
แล้วก็เสียรายได้ไปเยอะมากใช่ฮะ

ล่าสุดพ่อเมืองปราจินบุรีก็กินผลไม้อวดสื่อเลยนะครับ
ผมบอกว่าปลอดซีเซียมหนึ่งสาม
บุกไปทำเนียบวอนแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับ

หนึ่งสามเจ็ด หลังหายไปจากโรงงานไฟฟ้าพลังงานไอน้ำ
จำกัดที่ศรีมหาโพนะครับจังหวัดปราจีนบุรี
จำกัดนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะครับ
ปนอยู่ในฝุ่นแดงที่ได้จากการหลอมเหล็กบรรจุถุง
แล้วก็วางอยู่ในพื้นที่ปิดที่โรงหลอมที่เป็นข่าวนั้นนะครับ
ล่าสุดนายวิโรธน้อยสำเนียงครับยื่นหนังสือต่อ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
เพื่อขอให้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการนะครับระดับชาติ
ขึ้นมาดูแลแก้ไขปัญหานี้นะครับ
หลังตรวจพบว่า วัสดุดังกล่าวเนี่ยได้หายถูก
แล้วที่หายไปเนี่ยถูกนำมาหลอมในพื้นที่นะครับ
เกรงว่าอาจจะส่งผลต่อชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมในระยะยาว
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเปรียบเสมือนไฟไหม้จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
เพราะว่าผลกระทบครั้งนี้เนี่ยเกิดเป็นวงกว้างมหาศาล
ฉะนั้นเนี่ยภาคประชาสังคมขอเรียกร้อง
ให้นายกตั้งคณะกรรมการระดับชาติ
เพื่อเข้ามาแก้ปัญหานี้ภายใน หนึ่ง สัปดาห์นะครับ
ส่วนที่ห้องประชุมนะฮะอบตหาดนางแก้วนายรณรงค์นครจินดา
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจินบุรีได้นำเจ้าหน้าที่
สำนักงานประมนูเพื่อสันตินะครับไปแนะนำเครื่องมือวัดค่ารังสี
โดยใช้ตัวอย่างดินน้ำอากาศและผลไม้จากสวนในพื้นที่ใกล้โรงงานหลอมนะครับ
ซึ่งผลจากกลุ่มตัวอย่างเนี่ยไม่พบการปนเปื้อนของกัมมัน อ่า กัมมันตรังสีซีเซียม หนึ่ง
จากนั้นท่านก็ได้ชิมผลไม้ที่นำมาจากสวนในพื้นที่ใกล้กับโรงงานหลอมครับ
รวมถึงนำเครื่องมือไปสแกนหารังสีในสวนผลไม้ด้วย
เพื่อความมั่นใจให้กับชาวบ้านว่ามีความปลอดภัย
จากการฟุ้งกระจายของกัมมันตรังสีนั่นเองนี่ครับ ท่านผู้ว่าออก action เองเลยนะฮะ อ๋อนี่ไง เนาะเหมือนเป็น
การการันตียืนยันว่าปลอดภัย คือคนอะเป็นห่วงกลัวว่าแบบเอ้ยมันกระจายลงพื้นดินลงเพราะมันปนเปื้อนในอาหารได้ปกติจริงๆ
ก่อนหน้านี้เวลาเราเจอค่ะที่มันเป็นเรื่องสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดปนเปื้อนเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาจะไปเจอในอาหารพวกผักผลไม้อะไรอย่างนี้
พอมาเป็นข่าวแบบนี้คนก็เลยยิ่งกลัวกันใหญ่
แต่ว่าจากวันนั้นที่คุยกับพี่หนุ่มที่พี่หนุ่มได้คุยกับทางสำนักศูนย์ปรมนู
ที่ไปออกผลกระแสค่ะพี่หนุ่มก็บอกว่า
สรุปก็คือว่ามันอยู่ที่ปลาจีนใช่ไหม
แดงเนี่ยไม่ได้ไปที่ระยองแล้วเขาก็เก็บเอาไว้ในบิ๊กแบ็ค
ว่าเออมันอยู่ในอยู่ในพื้นที่ปิด
เพราะว่าเขาตรวจโดยรอบประมาณสักห้ากิโลเมตร
รอบโรงงานก็คือไม่มีแล้ว
ในการสร้างความมั่นใจไปสามารถให้ไปตรวจในพื้นที่ได้

ถ้าเกิดในประชาชนหรือพนักงานโรงงานไม่มั่นใจ
ก็สามารถขอความช่วยเหลือตรวจไปได้
เพราะว่าคนก็ไม่แน่ใจเพราะด้วยความที่เราไม่รู้จักมันด้วย
แบบบางคนไม่รู้จักเลยอะ

ใช่ค่ะแต่ก็อย่างที่หลายคนนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเขาออกมาบอกว่า
ไอสารเนี้ยไอซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี้ยที่มันเป็นข่าวที่อะไรเนี่ย

คือคนอะไปนึกภาพใหญ่ภาพเหมือนตอนที่
ฮิโรชิมานางาซากิเจอระเบิดปรมนู

กลายเป็นว่าคนแบบพันธุกรรมเปลี่ยนไปผมขาวหรืออะไรผมร่วง ด้วย

กำมันตรังสีแบบเต็มที่เพราะมันคืออัดมากับระเบิด
แต่อันนี้มันคือไอโซโทปที่มันเป็นส่วนประกอบนิดนึง ส่วนผสม

เหมือนกับว่าใช้งานในส่วนอื่นในการตรวจจับฝุ่นตรวจจับฝุ่นพิษอะไรแบบนี้นะคะ
มันก็เลยจะมาในปริมาณที่ไม่ได้มากเหมือนภาพในหนังที่เราเห็น
แต่ล่าสุดเนี่ยที่บ้านโคกกระท้อนนะครับผมที่อำเภอกบินบุรีเป็นนักเรียน
มีอาการตาแดงเจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกแล้วก็มีไข้ด้วย
ทั้งหมดสามสิบคนด้วยกันล่าสุดเนี่ยก็ที่โรงพยาบาลกบินบุรี
เนี่ยก็นำน้องเนี่ยไปตรวจว่าสาเหตุมันมาจากอะไร
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาสักประมาณเจ็ดวันนะ
ว่าผลตรวจเลือดของน้องจะออกมา
มีสารเจ้าซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยผสมปนเปื้อนอยู่หรือเปล่า
แต่ล่าสุดคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฝุ่นมากกว่านะครับ
ตอนนี้เนี่ยก็มีทั้งนักเรียนชั้นอนุบาลจนถึงชั้นปหกเนี่ยที่มีอาการแบบนี้
แล้วก็เข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ทางโรงพยาบาลบอกว่า
ถ้าสมมุติว่าชาวบ้านหรือว่านักเรียนเนี่ยที่มีอาการแบบนี้เนี่ย
สามารถเข้าไปที่โรงพยาบาลไปตรวจได้เลย
เขาตรวจให้ฟรีด้วยนะฮะนะครับ
ดีเลยเพราะว่าคือจริงฝุ่นหลายคนคิดว่าน่าจะมีอาการแค่เหมือนแบบ
คันตาเคืองตาแสบตาหรือว่าไอเจ็บคอใช่ป่ะคะ

ตอนนั้นพี่ก๊อฟทัศนัยอะตอนนั้นเขาไปไปทำข่าวที่ลาว

พอไปตรวจก็คือมันคือมันเริ่มจากฝุ่น

แล้วก็เลยทำให้แบบเป็นไข้ไข้ขึ้นเลย
ผม ก็เลยต้องระวังแบบทุกรอบด้าน

ก็ทางคุณผู้ชมส่งมาทางไลน์ค่ะ

ก็เขาอ่านว่าสี่มหาโพธินะคะ

ใช่ โอเคค่ะงั้น นะครับผม
ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ ค่ะ อ่าสวัสดี มาเรียบร้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษค่ะ

เสมอ ใครเป็นประธานคะโครงการนี้

คุณมาจากตรงไหนคะวันนี้รถรถในเมืองติดเนอะ

เขามีอีเวนต์ ก็เนี่ย
จริงๆแล้วว่าจะขึ้นโดรนมาแล้วฮัลโหล แต่ทราบว่าอยู่แถวเออนะ ฮะ
แสดงมดดำอยู่แถวนั้นช่วงนี้ก็

มิ้น ยังไงต้องถามน้องแล้วล่ะ เรื่องนี้เนี่ย ค่ะ อ่าเล่าเลย ทั้งวันยังเฮฮาแบบไม่หยุดเลยนะ งงมาก มิ้นแบบ อะไรนะคะ
เรื่องของ เอาที่เขาฟาดกันใช่ไหมคะ
คือหนูก็คือตามตั้งแต่วันนั้นที่พี่หนุ่มเปิดประเด็นใช่ไหมที่ว่าเมื่อวานซืน
ที่ทนายตั้มเปิดก่อนที่เป็นถุงเงินสองถุงแล้วก็เปิดมาว่าแฉไปไถไป

แล้วพอเช้าเมื่อวานทนายตั้มแถลงก่อน
แถลงจบปุ๊บคุณชูวิทย์แถลงต่อ

แล้วก็มีข้อมูลด้วยมีภาพด้วย

วัดเลยว่ามันสูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยังไง

พี่อุ๋ยบอกอ๋อเปล่าเนี่ยทนายตั้มทำมาเอง โอ้โห

ไม่ใช่ คือเอามาเองหอบมาเองเลยแล้วบอกว่าเอ้ย
ที่พี่บอกว่าบริจาคให้โรงพยาบาลที่ละสามล้านรวมเป็นหกล้าน

พูดถึงกล่องดวงใจคุณชูวิทย์ใช่ไหม
โอนเงินสกุลดิจิทัลเข้าไปห้าสิบล้าน
ข้อมูลอย่างแน่นไหนจะเป็นเรื่องของแบบ

สุดท้ายแล้วเมื่อวานอะไล่ไปทีละเรื่องเลย
ล่าสุดหลังจากที่เมื่อวานนี้ตอบโต้กันไปแล้วจากการแถลงข่าว ค่ะ

โพสต์อีกภาพหนึ่งเขียนคำว่าชื่นมื้น
เป็นวันที่คนของสารวัสสัวที่เป็นเจ้าของเว็บหนึ่ง

เอาเงินไปให้พี่ชุวิตครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว
ไม่ใช่มีแค่ตำรวจสองคนอย่างที่พี่ชุวิตให้สัมภาษณ์

มีอดีตในตำรวจใหญ่ออ่างจอจานอะไรอย่างเงี้ยมาเออ
ซึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่มันมีอีกคนนึงด้วย

แล้วเขาบอกว่าบนโต๊ะเนี่ยมีตำรวจระดับนายพลสองคน

มีเจ้าของเว็บมีกล่องดวงใจแล้วก็พี่ชูวิทย์นั่งเจรจากัน
ว่าเว็บไหนแตะได้ เว็บไหนแตะไม่ได้ อืม อา
และที่สำคัญตำรวจระดับนายพลที่พี่ชุวิตพยายามเลี่ยงไม่พูดถึง
คนนึงเกษียณแล้วเป็นคนสนิทพี่ชูวิทย์ผมไม่สนใจเท่าไหร่
แต่อีกคนนะดิไม่ใช่ตำรวจแล้ว

คนนี้นี่มีตำแหน่งสำคัญเกี่ยวกับการปราบปรามพนันออนไลน์
ซึ่งถ้าสังคมรู้ว่ามีตำแหน่งอะไรคงช็อกกันทั้งประเทศ
แรกคือคนนี้มาเกี่ยวข้องกับแก๊งพนันออนไลน์ได้ไง
ช็อกที่สองก็คือทำไมพี่ชูวิทย์ต้องปกปิด
ผมว่าพี่ควรจะเปิดเผยความจริงต่อสาธารณชนนะครับว่าคือใคร
ถือว่าทำเพื่อชาติเหมือนที่พี่พูดมาตลอด
ผมจะได้เลิกคลางแคลงใจในตัวพี่สักทีว่าเบื้องหน้ากับเบื้องหลังมันต่างกันสิ้นเชิง อืม
แต่ถ้าพี่ไม่กล้าแฉเพราะรับอะไรเข้ามาแล้วก็ไม่เป็นไร
อาทิตย์หน้าผมจะเปิดแทนพี่เองแบบไม่มีกั๊ก
ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงอะไรทั้งสิ้น

นะฮะเพราะข้อมูลมันค่อยแรงขึ้นแรงขึ้น
แต่ละหมัดโหแต่ละคนนี่ก็คือมาแบบแรงแรงแบบสู้กันเลย
ฟาด จริงแล้วทีนี้พอมันเกิดประเด็นนี้ขึ้นเรื่องเงินบริจาคเรื่องอะไรฟาดกัน
ซึ่งคุณชุวิตเขาเอาไปบริจาคโรงพยาบาลที่ละสามล้านใช่ไหมคะ
มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นว่าทางโรงพยาบาลเองก็ไม่สบายใจ
ถ้าเกิดเงินนี้มันจะมีส่วนมีปัญหาอะไรยังไงถ้าตำรวจอยากจะเอาไปตรวจสอบ
ล่าสุดนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ก็เลยบอกว่าเรื่องประเด็นนี้เนี่ยคุณชูวิทย์มาบริจาคเช็คเงินสดสามล้านบาท
ให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจริง
ซึ่งวันนั้นเนี่ยทางคณะบดีแล้วก็หัวหน้าภาควิชากายวิภาคศาสตร์เป็นคนรับมอบ
ก็ออกใบเสร็จรับเงินในนามคุณชูวิทย์ด้วย
ซึ่งใบเสร็จนี้เนี่ยปกติเวลาบริจาคอะค่ะใบเสร็จมันลดหย่อนภาษีได้ใช่ไหมคะ
ซึ่งใบเสร็จอันนี้ก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ตามกฎหมายสูงสุดสองเท่า
ทีนี้พอมันเกิดเรื่องเกิดราวติดตามข้อมูลข่าวสารมา
คณะบดีบอกว่าเงินนี้มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย
ทางคณะแพทยศาสตร์เองก็เลยไม่ได้นิ่งนอนใจก็ ยืนยันจะคืนเงินให้กับคุณชูวิทย์โดยเร็วที่สุดในช่องทางที่เหมาะสม อืมครับ อืม
แล้วก็ถามว่าเออแล้วต่อไปนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลจะมีกฎเกณฑ์อะไรไหม
ในการออกใบเสร็จให้กับคนที่มาบริจาคเงิน
คณะบดีก็บอกว่าโรงพยาบาลไม่มีกฎเกณฑ์อะไรอยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ความตั้งใจของผู้บริจาค
ลองฟังเสียงคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ
ที่แน่ชัดแล้วว่าเงินดังกล่าว เป็นเงินที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่อาจจะผิดกฎหมาย
ซึ่งทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ในวันนี้เราก็เลยยืนยันนะครับ
จริงๆแล้วเราก็ได้มีโอกาสได้ติดต่อไปแล้วนะครับ ว่าเราอยากจะขอคืนเงิน จำนวน สามล้านบาทนี้ให้กับคุณชูวิทย์
ในอดีตแต่ละคนอาจจะมีประวัติอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องหมายถึงว่าตัวเงินนะฮะถ้ามาจากตัวของตัวเองที่อยากบริจาคก็เป็นสิ่งที่เราสามารถรับได้อย่างเต็มที่ครับ
แต่อันนี้คุณชูวิทย์ก็บอกว่าเขาก็มีเจตนาดีอยากจะบริจาค
แต่เนื่องจากเงินที่เราทราบในขณะนี้มันไม่ได้เป็นเงินของคุณชูวิทย์จากข่าวแล้วก็ข้อมูลที่เราทราบอยู่ในขณะนี้ครับ
อันนี้จึงเป็นเงินที่เราต้องคืนคุณชูวิทย์เพื่อให้ไปดำเนินการให้ถูกต้องตามกระบวนการยุติธรรมครับ
ก็หมายความว่าถ้าเป็นเงินของคุณชูวิทย์เองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทางศิริราชก็สะดวกใจรับกว่าที่ไม่มีที่มาแบบนี้
ถูกต้องครับแน่นอนที่สุดครับ
พอมีเคสที่ว่าโรงพยาบาลจะคืนเงิน
คุณชูวิทย์ก็โพสต์บอกว่า อะ ก็เตรียมที่จะรับเงินคืนจากทั้งโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แหละ
ถ้าเขาจะคืนเงินมา ซึ่งคุณชูวิทย์ก็ยังบอกอยู่ว่าอะศิริราชกับธรรมศาสตร์ประสานมาแล้วนะครับ
จะคืนเงินบริจาคผมก็จะเอาเงินไปให้ตำรวจแล้วก็ทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ว่า
รู้สึกสบายใจขึ้นไหมครับ เนี่ย สี่ประโยคสั้นๆศิริราชกับธรรมศาสตร์ประสานมาแล้วนะครับ นี่
จะคืนเงินบริจาคผมก็จะเอาเงินไปให้ตำรวจคือผบตร รู้สึกสบายใจขึ้นไหมครับ ครับผม
อันนี้ไม่แน่ใจว่าถามใคร อะทีนี้คุณชูวิทย์เองก็ยังคงลงพื้นที่รณรงค์เดินหน้าต่อต้านกัญชาเสรีอยู่ นะฮะ
เหมือน เดิมที่เขาตั้งใจว่าช่วงนี้นักการเมืองหาเสียงแต่เขาจะเดินหน้าทำลายเสียง ใช่ครับ เรื่องนี้ ฮะ
แฟนคลับก็มารอต้อนรับกันเยอะนะคะ ก็มีบางช่วงที่คุณชูวิทย์พูดถึงตอนที่
ตอนนี้มีกระบวนการทำลายล้างตัวของคุณชูวิทย์แล้วก็ลูก
เพราะว่ากล่องดวงใจที่ทนายตั้มอ้างอิงถึงคุณชูวิทย์ก็ออกมาบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าก็หมายถึงลูกชายเขาคุณเติมตระกูล ครับ

แล้วก็มีตำรวจระดับนายพลสองคนอะไรยังไงเนี่ย
แล้วก็บอกให้คุณชุวิตออกมาพูดความจริงให้หมด

ถ้าแน่จริงทนายตั้มไปแจ้งความหรือฟ้องศาลเลย
ผมกับทนายตั้มมันคนละรุ่นกัน
แล้วก็ถามว่าทำไมทนายตั้มเพิ่งออกมาตอนนี้

คุณชูวิทย์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่ออกมาก่อนหน้านี้

อันนี้แอบส่งอะไรไปถามมาเนอะ

ก่อนไหม อื ม คือตอนนี้ หลายคนก็มองว่าเอ๊ะทนายตั้ม ยังจะเล่นการเมืองอยู่หรือเปล่า อืม

ใช่เมื่อวานนี้เขาสัมภาษณ์ในรายการของพี่อันภูนาถนะฮะ
เขาบอกว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเขา

ใช่เพราะ ก่อนหน้านี้ เขาเคยมีชื่อในพรรค พลัง ประชารัฐอะก็เดี๋ยวรอดูพรรคเพื่อไทย

ประชาธิ เพื่อไทยเพื่อไทยแล้วก็ออกมาเป็นพลังประชารัฐ ใช่

พอคุณชูวิทย์ออกมาพูดประเด็นนี้ว่าพอใจหรือยัง
แล้วคุณชุวิตก็ยังบอกด้วยบอกว่า

ถามคำถามนี้เลยเพราะคนถามว่าอย่างนี้เท่ากับฟอกเงินไหม
คุณเอาเงินสีเทารับมาแล้วก็คุณก็ไปบริจาคต่อ

คุณชุวิตบอกว่าผมฟอกเงินตรงไหน
ผมเอาเงินไปให้โรงพยาบาลอะไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็คือพอถ้าผมได้เงินคืนปุ๊บ

แล้วก็มอบหมายให้ทนายอนัญชัยชัยเดช
ดำเนินคดีกับทนายตั้มเรียบร้อยแล้ว ถูกต้อง

คือทนายตั้มเรียกไงว่าแบบเป็นฮีโร่ข้างหน้า

คุณชุวิตบอกว่าไม่ต้องเรียกผมว่าเป็นฮีโร่ผมเป็นโจร

ทำไมอะคนที่แบบเมืองไทยต้องการคนอย่างผม

ไม่ได้อยากเป็นฮีโร่ผมอยากเป็นมหาโจร

ซัดกันนัวฮะ
ชูวิทย์ก่อนให้พี่ชูวิทย์เนี่ยนะครับ

พวกเนี้ยมันมันไม่ดีกับสังคมอะนะครับ

หรือมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งที่เป็นข้าราชการเนี่ยนะ

ไม่ใช่ว่าเป็นพรรคพวกนะ
หรือตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง

หรือถ้าเกิดเขามาเฟี้ยงไว้หน้าบ้าน

เราก็ต้องเอาเงินจำนวนนี้ไปมอบให้กับทางตำรวจ

มักไว้อยู่ทีหลายๆเดือน นะครับ
เอามาหลายเดือนเอาไปเข้าบัญชีนะครับ
แล้ววันหนึ่งก็เอาหมอก็เอามาทำเพื่อสังคม

แต่พอผมออกจากคุก
ผมจะให้ลูกให้หลานผมไปทำ
แล้วมันไปหนักกระบานใคร

แต่คุณชวนผมพูดเรื่องส่วนตัว
นายตั้มเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่

ออกมาชนรับงานมา

ผมไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับใครมาก่อน

คือไปฟ้องศาล ไปแจ้งความ
สิ่งที่ทนายตั้มเรียนกฎหมายมาเขาไม่ได้ให้ทนายตั้มมาโพสต์เฟซบุ๊ก
หลายคนบอกว่าเนี่ยมวยถูกคู่
เพราะว่าคือจริงต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้เลยนะทั้งทนายตั้มแล้วก็ทั้งคุณชูวิทย์
เป็นคนที่ถ้าข้อมูลไม่แน่นจริงไม่พูดแปลว่าต้องกำอะไรกันอยู่ทั้งคู่
ซึ่งจริงถ้าเขาฟาดกันในศาลจริงเนี่ยเอาคนคนก็ตามติดเหมือนกันนะว่าตกลงมันจะเป็นยังไงกันแน่

หลังจากที่คุณชุวิตบอกว่าผมมอบหมายทนายอนัญชัยให้ดำเนินคดีกับทนายตั้มเรียบร้อยแล้ว
นายตั้มก็ตอบชัดเจนเลยค่ะโพสต์ข้อความอีกบอกว่าอ้าวพี่ชูวิทย์จะฟ้องผมเหรอ
ผมถามอะไรพี่ไม่ตอบผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วผมก็มั่นใจไม่มีคำถามไหนทำประเทศชาติเสียหาย
เงินจริงถุงจริงพี่ก็ยืนยันเองว่ารับมาจริงผมแค่เป็นห่วงว่าพี่ไปแตะเงินโจร
ทั้งพี่ทั้งโรงพยาบาลจะโดนพ่วงฟอกเงินกันไปหมด โทษสูงสุด สิบ ปีต่อกรรมนะพี่ อืม
ต่างกรรมต่างวาระ คุกนะพี่ไม่ใช่โรงแรมเดวิสอย่าคิดไปเช็คอินบ่อย
ผมเป็นห่วง แต่ละคนก็คือฟาดฟันหมัดเด็ด ซี้ดซ้าดกันหมดเลย อืม โอ้แรง
นายตั้มเขาเป็นคนแบบนี้มีนัยยะอะไรบางอย่าง นี่ไง
เหมือนจะดีเหมือนจะเป็นห่วงแต่มีนัยยะ
ไม่รู้จริงๆก็คืออะเดี๋ยวรอดูวันจันทร์ใช่ไหมว่าเขาจะแบบแฉอะไร
แต่ที่แน่ตอนนี้คนก็เลยสนใจว่าแล้วมันเข้าข่ายฟอกเงินจริงเปล่า

ตำรวจออกมาบอกนะคะพันตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรองผู้บังคับการกองบังคับการ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
บอกว่าในเคสของคุณชูวิทย์เนี่ย คือ การที่คุณชูวิทย์ออกมายอมรับว่าเงินเนี่ย
เป็นเงินสารวัสสัวซึ่งก็คือเป็นเงินที่เขาเอามาให้
เพื่อให้คุณชุวิตหยุดแฉ เรื่องนี้กองบัญชาการสอบสวนกลาง ครับ
ต้องพิจารณาก่อนว่าเจ้าหน้าที่มีอำนาจให้ตรวจสอบหรือเปล่า
และเงินที่คุณชูวิทย์ได้มาเป็นเงินจากอะไรต้องดูสองส่วน
คือหนึ่งเรามีอำนาจตรวจสอบเงินก้อนนี้ไหมถ้ามีต้องดูด้วยว่า
เงินก้อนนี้คือที่มาที่มาของคุณชูวิทย์ก็คือคนของสารวัสสัวเอามาให้
เพื่อให้หยุดแฉแต่ต้องไปดูว่าแล้วไอ้เงินก้อนนี้มาจากไหน
ถ้าสมมุติว่ามาจากผิดกฎหมายมาจากพนันออนไลน

อันนี้สุ่มเสี่ยงถูกดำเนินคดีฐานความผิดร่วมกันฟอกเงิน เข้าข่ายความ
ก็ต้องรอให้ทนายตั้มเอาเอกสารหลักฐานมาให้กับทางตำรวจก่อน
ถึงจะสามารถมีการตรวจสอบได้ว่ามีนายตำรวจกระทำตามที่กล่าวอ้างจริงไหม
หรือไอ้การโอนสกุลเงินดิจิทัลมูลค่า ห้าสิบ ล้านให้กับลูกชายคุณชูวิทย์เนี่ย
อันนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเหมือนกันว่ามาจากใคร
แล้วเงินเงินก้อนนั้นมาจากไหน มาจากการกระทำความผิด อื ม
หรือว่ามาจากการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า
ก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดทั้งหมดว่ายังไง
คือถ้ามันมาจากเงินสีเทา

ครับแต่ถ้าเป็นเงินส่วนตัว

เพราะว่ามันก็ต้องดูหลายอย่างให้รอบ

ถ้าเอาไปบริจาคโรงพยาบาลแล้วเอาไปเสร็จ
หย่อนภาษีมันจะเข้าข่ายเกี่ยวข้องหรือเปล่า
คืออันนี้มินว่าต้องไปดูในข้อกฎหมายหลายอย่าง

แต่ถ้าเขาท้าฟ้องกันขนาดนี้แล้วอะ
ก็จริงก็อยากให้ฟ้องกันไปเลยทั้งสองฝ่ายเหมือนกันนะคะ จะได้

คือถ้าฟ้องปุ๊บมันต้องกางหลักฐานแล้ว

เราจะได้เห็นด้วยว่าตกลงเขากำอะไรกันไว้บ้าง

เพราะขนาดในโซเชียลก็แบ่งเป็นสองทีมนะ

มีบวกเฮียชูหนึ่งบวกทนายตั้มหนึ่ง

ก็คนสีเทาต้องเจอคนสีเทาจัดการ

แก้หลายครั้งก็แก้ไม่ได้ ส่วนฝั่งนี้ก็บอกว่าเออทนายตั้มดีเลิศ ช่วงเลือกตั้งขออนุญาตหาข้อมูลเกี่ยวกับสสที่แจกเงินมานำเสนอด้วยนะคะ ครับผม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

โดยทางมูลนิธิขุนรัตนาวุฒินะครับนำร่างส่งผ่าชนสูตรที่โรงพยาบาลนิติเวชนะครับ
ก่อนนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนะครับทางด้านนางสาวเก่งนะครับ
เปิดเผยว่าตนเนี่ยมองหาพี่เลี้ยงเด็กแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานแนะนำพี่สาวมาว่า
ที่นี่เนี่ยเลี้ยงเด็กดีพี่สาวของตนเนี่ยจึงติดต่อไปนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็ได้พูดคุยกับคนที่รับเลี้ยงเด็กนะครับพอตกเย็นเนี่ยก็เลยไปดูสถานที่กัน
ซึ่งมีเด็กถูกนำมาฝากเลี้ยงเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก คนนะครับจึงได้ตกลงค่าจ้างเรียบร้อย
ค่าจ้างเนี่ยนะครับผมให้เลี้ยงดูเนี่ยวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
โดยวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเนี่ยตนก็ได้เอาลูกเนี่ยไปส่งให้กับสถานรับเลี้ยงเด็กตามปกตินะครับ
ตอนนั้นเนี่ยลูกมีเพียงแค่น้ำมูกใสสองชั่วโมงต่อมาคนที่รับเลี้ยงเด็กโทรมาบอกว่า
ทำไมไม่บอกว่าน้องไม่สบายนะครับตอนนี้น้องอยู่อยู่โรงพยาบาล
แล้วพี่เลี้ยงเด็กก็ร้องไห้ออกมาแม่ก็ตกใจครับ
รีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลนั่นเองเพื่อไปดูอาการของน้องที่อยู่ในห้องฉุกเฉิน
ขณะที่นางสาวเอกล่าวว่าได้รับเลี้ยงเด็กเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาเด็กมาอาบน้ำป้อนนมแล้วก็พาเข้านอนตามปกติฮะ
ระหว่างนั้นเนี่ยเด็กได้สำลักนมครั้งหนึ่งครั้ง
ซึ่งตนเองก็คิดว่าน่าจะไม่เป็นไรน่าจะเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่ายังอุ้มเล่นอยู่จนเด็กเริ่มง่วงครับจึงรีบนำเด็กเข้านอน
เมื่อแน่ใจว่าเด็กหลับแล้วเนี่ยตัวเองก็ออกมากินข้าว
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินไปขึ้นมาดู
พบว่าน้องมีอาการแน่นิ่งครับตอนนั้นไม่รู้ว่าน้องหยุดหายใจ
หรือว่ายังหายใจอยู่จึงได้นำน้องเนี่ย
มาที่ห้องโถงแล้วก็ปั๊มหัวใจเบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ทำการสอบปากคำทั้งสองฝ่ายโดยอย่างละเอียดนะครับซึ่งจะรอผลชนสูตรเนี่ยฮะ
ศพเด็กจากนิติเวชโรงพยาบาลนะครับโดยใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์
จากนั้นจะนำมาประกอบสำนวนการสอบสวนอีกครั้งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ
ไปฟังเสียงของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ฝั่งพี่เลี้ยงด้วยไปฟังครับ
เราผมทำงานอยู่ แล้วแฟนโทรมาบอกว่าลูกเข้าโรงพยาบาล
ผมก็รีบมาที่โรงพยาบาล ตอนนั้นลูกยังมีชีวิตไหม
พอผมไปถึงแล้วเขากำลังปั๊มหัวใจกันอยู่ ผม ไม่ได้อยากได้อะไร
ผมอยากถามเขาว่า เขาดูลูกผมยังไง
เขาบอกว่าเขา ดูเด็กยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วเขาปล่อยให้ลูกผมเป็นอย่างนี้ได้ไง
พี่ก็ขอโทษขอโทษด้วย ที่เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้
พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ถึงเวลา
พี่ก็คิดว่าพี่ช่วยช่วยสุดความสามารถแล้ว พี่ก็ขอโทษด้วย
แต่พี่ก็คิดว่าพี่ทำดีที่สุดแล้ว เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กป่วยมาก่อน
หรือไม่ป่วยคือพี่ก็ไม่รู้เพราะพี่ก็พลาดเองที่ว่าตอนรับเด็ก
พี่ไม่ได้ถามน้องว่าน้องป่วยมาก่อนหรือเปล่า ก็ยืนยันว่าเราเราทำเต็มที่แล้ว ให้การอย่างนี้เลย ค่ะ ใช่เหมือนกัน ไปเลย ใช่
เราก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจเราเหมือนกัน แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเราจะได้ไปร่วมงานศพน้องไหมครับ ก็ก็คือตอนแรกอะ
รอน้องสาวมาแต่น้องสาวกำลังเดินทางกำลังจะถึง
ก็เลยถึงอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะไป ไปหา น้อง ไป ค่ะ
คุณแม่คุณพ่อก็สงสัยว่าลูกเขาเสียชีวิตได้อย่างไร
ก็ต้องสงสัยอะเนอะ ใช่ครับแล้วก็เด็กอายุสี่เดือนเองนะฮะ ใช่
นะครับแล้วก็พี่เลี้ยงเขาก็บอกว่าเขาก็ดูแลเด็กเนี่ย
มาเป็นระยะเวลานาน พอสมควรสิบปีแล้วนะครับ สิบปีแล้วนะ
เขาบอกว่าปกติแล้วเขาก็ให้นมแล้วก็รวมถึงก็คือให้น้องทานข้าวก็ดูแลปกติ
ไม่เคยห่างทุกห้านาทีสิบนาทีก็จะมาดูเด็กตลอดแต่ว่าเขาบอกว่าเด็กน้องป่วย
ทำไมไม่บอกซึ่งคุณพ่อแม่ก็บอกว่าน้องปกติ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงกันต่อ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่แน่นอนเสียใจอันดับแรกมาก่อนเลยส่วนพี่เลี้ยงเขาก็บอกว่า
เขาก็ทำสุดความสามารถในในการเลี้ยงแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขายอมรับผิดทุกอย่าง
แล้วก็ถ้ากฎหมายจะดำเนินคดีเขาตามกฎหมายต่อไปเขาก็ต้องยอมรับตรงนี้นะครับ
ในความดูแลของเขาใช่นะฮะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานทั้งคู่ด้วย
แล้วก็ทำงานด้วยกันแล้วก็ต้องออกทำงานตั้งแต่เช้าเลยไปด้วยกัน
แล้วก็ต้องฝากลูกไว้กับคนอื่นบางทีก็ มันเป็นสิ่งมันเป็นความจำเป็นที่เราไม่สามารถที่จะอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้
แต่ก็ถ้าสมมุติว่าเด็กที่ยังอยู่ในวัยที่ยังไม่เกินหนึ่งขวบชาวว่าน่าจะเลี้ยงดูก่อนกันที่บ้านก่อนอะไรประมาณนี้
ถ้า ไหว อ๋อ ให้เด็กได้ โตนิดนึงถ้าไหวเนาะนะครับ อืม ใช่แต่บางทีมันก็มันมันก็ไม่ไหวไง ใชใช่ลางาน ได้สาม เดือนแล้วต้องกลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยอะบางคนมีภาระหรือต้องคือยุคเนี้ยมัน่ต้องทำมา หากิน เศรษฐกิจด้วยอะไร ด้วย ใช่ฮะถูกต้อง
แต่ก็ถ้าพูดอย่างนี้แล้วเราได้ ได้บทเรียนนะลูกถ้าป่วยหรือผิดปกติแม้แต่นิดเดียวเนี่ย ครับ
ก็คงต้องบอกพี่เลี้ยง นะ เพราะว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะได้ดูแลในฐาอืม นะฮะ
จะได้เซฟไว้ได้ทัน นะฮะต้อง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ใช่ ใช่
น้องที่สูญเสียด้วย นะครับ ค่ะ อะมาดูถึงค่า พี เอ็ม กันบ้าง
ตอนนี้เขาบอกว่าเชียงใหม่อะนะคะ มีอากาศที่แย่มาก ยังไงฮะครูว่า อืมติด
ติดอันดับสี่ของเมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุด

ซึ่งศูนย์บัญชาการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน
รายงานจุดความร้อนเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ย
พบจำนวนความร้อนถึง เก้าสิบ จุด

ในอำเภอเชียงดาวเนี่ยอีก ยี่สิบหก จุด
และตอนนี้ก็เริ่มขยายออกไปแล้วนะคะ
ถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้ว
พบถึง สี่ร้อยหกสิบ จุด
มีผลทำให้หมอกควันหนาทึบ
แล้วก็ประชาชนก็เริ่มหายใจลำบากกันทั้ง

ค่ะเชียงใหม่หกโมงวันนี้นะคะ

อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเป็นสีเหลือง

เผากันอยู่ บรรดาพี่เจ้าหน้าที่นะครู
ใช่เพราะต้องอยู่ใกล้กับ

มันก็หลายๆอย่างเนาะ มันหลายๆ ปัจจัยอะพี่เพราะ ตอนตอน นี้อากาศมันร้อนขึ้นมากด้วย เกษตรกรรมด้วยอ๋อ ไฟป่าด้วย เพื่อน บ้านด้วยอ๋อหลายสิ่งหลายอย่างไฟป่าก็ด้วย เผา ป่าก็ ด้วย เออ เพื่อนบ้านด้วยใช่ ใช่ แล้วก็บางทีก็
มันวนลูปอะมัน มลภาวะด้วยเนาะนะฮะ นี่เหมือนประธานเลยตอนนี้มินแสบตา
ประทานหมูมาแค่แค่เห็นภาพในจอ แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแสบตาจัง อ่า ไม่นะ
มองไฟเยอะไปปะลูก เออนะแสบตานะควันมันไม่ได้ลอยเข้ามาในสตูลูก เออ
เหมือนมันน้อย เวลา รู้สึกแบบอุ้ยอยากสำลัก นี่ดูคุณ ดูคุณดู แล้วก็บางทีแบบวูเขาออกมาเขาแบบ
ยางก็น้อยด้วย แล้วแบบงานงานเสี่ยงใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าหน้างานอะมันมีโอกาสที่บางทีลมเปลี่ยนทิศไฟ ลามมาอะไรเงี้ยเสี่ยง
บาดเจ็บเสียงเสียชีวิตเยอะมากเหมือนกัน ถูกต้องนะครับ เอาล่ะก็ไม่รู้จะเตือนกันว่ายังไง
ประเมินไม่ได้แต่บางคนเขาก็มองว่าแพง
ทำไม เท่าไหร่ เฮ้ย มี เจอหนึ่งกล่องราคาเท่าไหร่เหรอ สี่ร้อย แต่แต่เขาบอกว่ามัน
มันเป็นแบบของต่างประเทศของ ญี่ปุ่น อ๋อ เซฟ อ่าฮะแล้วก็
สิบชิ้นได้ไหมหนึ่งกล่อง ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ
คือคือซื้อมาแบบงงแล้วก็ยังทำใจเปิดไม่ได้ว่ามันมีกี่ชิ้น
นี่ก็งงตัวเองเหมือนกันว่าซื้อมาสี่ร้อยได้ไงวะ
โอเคก็เซฟตัวเองก็ดีแล้วล่ะพี่ว่านะ
นะครับอะเบรกสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาใส่ไข่กันต่อครับผม

ว่าจะมีกลุ่มทุนจากกาต้าเนี่ยมาซื้อทีมไปหรือเปล่า
หรือว่าจะมีมหาเศรษฐีจากอังกฤษนะครับผมมาซื้อทีมไปหรือเปล่า
ล่าสุดนะฮะมาติดตามกันดีลขายทีมยังยืดเยื้อนะครับกระทบ
ล่าสุดหุ้นตกครับหลังเกเซอร์ยังไม่รับข้อเสนอกาตาร์

น่าจะเจอผลกระทบกับการขายทีมที่ยังไม่เสร็จสิ้นเล่นงาน
จนทำให้หุ้นของพวกเขาเนี่ยตกลงมาเรื่อยนะครับ
แม้ผลงานในสนามจะเห็นแสงสว่างจากปลายอุโมงค์
กำลังอยู่ในระหว่างการปิดรับข้อเสนอขายนะครับ
ทีมเนี่ยโดยมี สอง กลุ่มทุนหลักๆ ที่มีกระแสเชื่อมโยงมากที่สุด
นั่นก็คือกลุ่มทุนจากประเทศกาต้า
เป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของสหราชอาณาจักรนั่นเอง
จากสารดังกล่าวครับนะฮะทำให้ทิศทางโดยภาพรวม
ดูจะมีความคลุมเคลือจากการที่ยังไม่รู้ว่า
ใครจะเป็นเจ้าของทีมคนใหม่กันแน่
จึงทำให้มูลค่าหุ้นนะครับผมนะของทีม
ตกลงจาก ยี่สิบห้าจุดหกสอง ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง หุ้น
ลดลงเหลือ ยี่สิบสามจุดสามสอง ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาทต่อหุ้นนั่นเอง ก็
ก็ลดไปเกือบร้อยนะฮะเกือบร้อยก็มีผลเหมือนกัน

ถ้าคนแบบซื้อมาสมมุติว่าแสนหุ้นอย่างนี้

บอกว่าตระกูลเกรเซอร์เนี่ยเหมือนกับแห่โยนหินถามทางมาหลายรอบแล้ว
พอสมมุติว่าจะมีคนซื้อแล้วให้ราคาที่ตัวเองเนี่ยเคยตกลงไว้
ก็ยังไม่ยอมขายเหมือนกับค่อยดึงราคาขึ้นไปเรื่อย

มันทำให้หุ้นตกหรือเปล่าคุมทีมไม่ดีหรือเปล่า

ขึ้นมาจากอันดับกลางตาราง
ตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่ในท็อปท้ายเป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่าตอนนี้แฟนเนี่ยเขากำลังคิดว่า
เป็นการดึงราคาโก่งราคาของทีมนั่นเอง
เพราะว่าตอนนี้ผลงานกำลังทำได้ดี
ใช่นะครับผมนะฮะ

ถ้าพี่เช้าได้เป็นกลุ่มทุนซื้อแมนยู

เดี๋ยวก่อนมันมีจังหวะเลิกลักนิดนึงอะมันมีจังหวะ

อะ อยากเปลี่ยนหรืออยากเติม

บอกเขาบอกว่าตัดผม เอาตัวไว้ ตัดไม่ได้ มันเป็นเอกลักษณ์
มาดูถึงเรื่องของอะไรที่เป็น

เขาบอกว่าแท็กซี่ค่ะสะดุ้งเลยทีเดียว
เมื่อเห็นงูเหลือมตกใส่รถ
แล้วก็นางก็ยังโชว์อยู่บน

มีอะไร เกิดขึ้น อ๋อ โอ้โห โอ้โห

เนี่ยจาก เฟซบุ๊ก อยากดังเดี๋ยวจัดให้

หรือน้องจะไปไหน

จดเลขทะเบียนเอาไว้เลย

แท็กซี่สีเหลืองนะคะจอด

หล่นลงมาอยู่ในหลังคารถ

เนี่ยอ๋อไม่มีคนขับอยู่ในรถด้วยนะ อ๋อ อืม
ยว โอ๊ยตายตายตายตายตาย
จากนั้นลงจากรถค่ะ
แล้วก็ถ่ายทะเบียนเอาไว้เลย
เขา กล้าลง ด้วยอะฟังให้ดีนะคะ ฟัง ให้ดีเลย นะ ขอดูภาพทะเบียนหน่อยค่ะ
ทะเบียนคือ สองสี่หกเก้า
พี่กล้าลงด้วยเหรอ เออพี่ก็ไม่กล้าลง มินไม่กล้าลงนะ นี่บอกตรงเลยนะ
เห็นงูอย่างนี้เข่าอ่อนนะคุณมันไม่มีโอ้โหตัวใหญ่มาก
นอนขึ้นไปนอนบน โอ้โห
คือโมเมนต์ช็อตแรกต้องดังหนึ่งนะ ใช่ แล้วเขายังไงอะเขาอิ่มมา
เขาจอดใต้ต้นไม้ ถูก คนอื่นคนอื่นมองมาเห็น
ก็หล่นลงไปในรถซึ่งคนขับรถยังนั่งอยู่ในรถอยู่นะ

คือจังหวะช็อตแรกที่เป็นที่คลิปเปิดมานั้น
น้องกำลังเลื้อยตัวใหญ่อยู่ที่กระจกหน้า ขนลุกมากอะช็อตนั้นน่ะ ใช่อืม
ถูกที่ปัดน้ำฝนเอาไม่อยู่อะ
มาแล้วมาแล้ว ขอให้อิ่มแล้วนะ ไหนเลขฮะอ้วนฮะ
สี่ หกเก้า โอเค เนี่ยพี่แกยืนถ่ายทะเบียน พี่เออ
พี่บัง เอาพี่บังหมดเลยเนี่ย ต้องมีแปดด้วยล่ะลาหูมาไง
หอยนี่ดีนะไม่ใช่เป็นดิฉันจะแปลเป็นว่าได้คู่
อ๋อ ครูอ้วนนะฮะได้คู่
สุดท้ายน้องก็จากไปเนาะ
ใช่ นะฮะแต่พี่โชเฟอร์ได้วิ่งแน่นอน นะ ใช่ไหมได้
เขาน่าจะวิ่งนะแต่วิ่งไม่ไหว นะแบบเนี้ย เข่าเข่าอ่อนหมดนะ ขนลุกอะ
น้องน้ำขอช็อตแรกอีกทีนะน้องน้ำ ช็อตแรกนี่ สองสี่หกเก้า
สองสี่หกเก้าช็อตแล้วนี่โอ้โห
แบบ นี่เนาะอย่าเปิดนี่เลยเนาะเปิดข้างบนนะ

ครับผมเปิดน้อนก็เข้ามาในบ้านนะสิ
นี่ โอ้ย โอ้ดูฮะ โอ้นี่ตัวใหญ่มากนะเนี่ย โอ้โห อ้าย จริง
แล้วเรานึกภาพถ้าสมมุติว่าตัวมันเลื้อยขึ้นข้างบนใช่ไหมคะ
แล้วหัวแวบมาทักทายกระจกฝากขวา
อันนี้ขนลุกเลยนะ เออ แล้วเปิดกระจกแง้มๆ

แต่ว่าถ้าเจอใหญ่แล้วมาอยู่ระยะใกล้เลื้อยไปเลื้อยมา

ไหวแล้วก็พี่กลัวมากเลยอะ

โอ้โหนี่งูเหลือมนี่เป็นงูเจ้าที่ด้วยนะพี่ชาวว่านะ

ใช่เพราะตัวใหญ่แล้วก็สีเข้มด้วย นะฮะ ใช่ใช่ พัก
ตอนนี้พักเบรกก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ

คนส่งข้อความเข้ามารัวเลยบอกว่า
คุณมดดำ ไปไหน ตื่นตกใจพี่มดหายไปไหน

อ๋อ เรียบร้อย

ไม่แล้วคือมีแบบ background เปิดตัวยิ่ง
คือยังไงนะเล่นการเมืองเหรอ?

เคยจำได้ว่านางว่านางไม่รับพิธีกรมานานแล้วไม่ใช่เหรอพี่?

เขาดิวไว้นานแล้วเขาดิวอยู่ในบ้านด้วย
เนี่ยดูฮะชัดเจนไหมฮะ โอ้

วันนี้ไปขึ้นเวทีจ้ะ เป็นพิธีกร เป็นพิธีกร ใครอยากเจอพี่มดดำก็คืออยู่สยาม ถูกต้อง อืม นะฮะ

ยังอยู่ครับยังอยู่ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
อารมณ์หรือว่า ถึงรถติด ไม่หมายว่าเขาจะมี
เขาเป็นพิธีกรไงเขาจะมีการเชิญ เชิญคนขึ้นเชิญคนลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง อ๋อ
ใช่ถ้าพี่หนุ่มอยู่นี่เขาบอกว่าไง

เนี่ย ดีๆนะ เนี่ยอย่า อย่าอย่า มาแหวงนะไม่ ไม่จะไม่ยุ่งหนุ่มหนุ่มอย่ามาพูดอย่ามาพูดอย่างนี้หนุ่ม

แต่ว่านี่ก็ไม่เคยเห็นพี่มดรับงานพิธี

ใช่เนอะเป็นแต่พิธีกรในรายการ

นะฮะ ความผิดสำเร็จเนอะ เอ๊ะยัง

ดำจริง ๆ คนที่ลงคือคือน้องชายใช่ไหม คะ คุณมดเล็ก ใช่ไหมเออน้องชาย มดเล็ก ครับ ผม อ่า ใช่ใช่ ก็อาจจะวันนี้อาจจะมีเปิดตัวคุณพ่อหรือเปล่า ก็ อาจจะไป ไม่ อ๋อ
เพราะว่าเห็นว่าตอนแรกไปส่งพ่อหมายความว่าอ๋อติดรถพ่อไปเขา

ดูเทป นี้แล้วเดี๋ยว ไปดีกว่าค่ะมีหนุ่มๆให้รอกับพี่เชา
ถูกต้องครับผมชมบรรยากาศหนุ่มช่องสาม
เรียกว่าโอ้โห วันอุ่นเครื่องนี่แต่ละคนนี้หล่อสุด
ก่อนฟาดแข้งในวันเกิดช่องสามนั่นเองนะครับมาเรื่องราวของการซ้อมอุ่นเครื่องกันแล้วนะครับผม
สำหรับหนุ่มดารานักแสดงช่องสามครับในงานครบรอบ ห้าสิบสาม ปีช่องสาม
นำทีมโดยสองกัปตันคุณบอยปกรณ์ครับและนำทีมสีเหลืองนะครับ
แล้วก็กัปตันเกรทวรินทรครับนำทีมสีม่วงที่ซุ่มเทรนเนี่ย
ลูกทีมแบบจัดเต็มนะครับทางด้านน้องกรัฟคณาวุฒินะฮะ
แล้วน้องก้าวนพก้าวหนุ่มเลือดใหม่ที่เพิ่งลงสนามครั้งแรกเนี่ย
ก็เตรียมตัวกันอย่างเต็มที่นะครับบอกเลยว่าแค่วันซ้อมยังหล่อออร่า
แล้วก็เตะบอลเก่งกันทุกคนนะครับแต่สุดท้ายใครจะคว้าชัยไปครอง
แฟนต้องไปรอรุ้นนะครับผมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับผม
ก็อีเวนต์นี้ก็คือก็จะมีคือการขึ้นสแตน
ของแฟนคลับแล้วก็จะมีการแบบว่าเชียร์กัน
แต่เพราะก็มีการขอบงขอบัตรอะไรแบบต้องเป็นแบบเขาเรียกว่ามีการล็อกที่นะคะ
เพราะว่าแฟนคลับแต่ละคนเยอะมาก
ต้องซื้อบัตรเข้าไปชมอย่างนี้ป่ะคะ ไม่เขามีเขามีแบบ support ของเขา ใช่
แต่ก็คืออย่างน้องกั๊กบอกว่าแฟนคลับแบบแย่งกันเวอร์เพราะมันเป็นพันคนเลย
ถูกต้องนะครับ แต่อีกหนึ่งนอกจากกลุ่มดาราชายแล้วก็มีการจับตาของกลุ่มดาราหญิง
ว่า ว่าจะว่าจะมีการโชว์อะไรเพราะว่าเขามีโชว์แบบสิบ เขาจะทำ อะไรกันปีนี้
สิบเก้าสิบเอ็ดนางพญาอะไรอย่าง เงี้ย เออเ พราะว่าปี ใช่ เหมือนอย่างปี ผ่านมานี่แบบโอ้โหโช อืม อยาก
ปีนี้คนโฟกัสเยอะเพราะว่ามันเอ๊ะใครจะจับคู่กับใครใครอยู่ทีมใคร
ใครจะเต้นหน้าใครจะเต้นหลัง เออใครจะโบกมือ คุณไปหน้าตาคุณไป
แต่รู้ว่างานนี้เลิศตรงที่ว่าไม่สามารถปกปิดหรือเอาผ้ามากั้นได้เพราะว่า
แต่งหน้าทำผมห้องเดียวกันจ้ะ ที่ธรรมศาสตร์ เอา ที่ไหนที่ไหน

เข้าไปเข้าไปดูซิ

มีการร้องเพลงอะไรนะของคุณเปิ้ลไอลินด้วย

ฟินเออเดี๋ยวก็จะมีโชว์เพลงนี้ด้วย

ก็เขาต้องเจอกันแล้วเพราะห้องแต่งหน้าทำผมห้องเดียวกัน

นอกจากจะแวะโฮมโปรแป๊บนึงแล้วก็ซื้อที่กั้นห้อง
แบบกำลังขายโฮมโปรกำลังถูกอยู่ เลย ซื้อ รถบ้านเลยไหมล่ะแล้วก็เปลี่ยนในนั้น เออ แองจี้เธอต้องมีบัตรแล้วแหละ เธอต้องทำ เพื่อรายการนะเอาไม่แน่เขาเอาไปนะ อ่า เออ เออ เออ อ่า อ้าว ว่าไม่ได้ นะ นะ ฮะ นอกจากฉันจะบอกว่าสวัสดีค่ะพอดีมาหาพี่หนุ่ม
เออนั่นน่ะ เธอก็ ต้องทำเพื่อรายการไง เออเนาะเนียน เข้าไปเนาะซึ่งพี่หนุ่มไม่ไป ใช่แต่ไม
แล้วก็เตะลูกโทษปีนี้มากกว่าห้าลูกนะฮะ
มากกว่าห้าลูกประมาณเจ็ดลูกด้วยกัน

มเอาแล้ว

เรื่องของนางเอกคนหนึ่ง

แล้วก็มีเขาเรียกว่า รอยสักที่น่า สนใจมาก อา ครับ
อะตอนนี้ทุกคนคงจะออกกันแล้ว

ใช่ ยืนหนึ่งในเรื่องของความสวยและความเซ็กซี่ของคุณแม่ลูกสามนะคะ ครับ
ไม่เป็นสองรองใครใครจริงๆเลยนะ
สำหรับ ปิ่นเกตมณี

โพสต์ภาพแล้วก็คลิปแล้วลงใน อินสตาแกรม
เป็นภาพรอยสักชื่อของตัวเอง

ที่แผ่นหลัง รวมทั้งคลิปนาที
สักข้อความประโยคที่เด็ดขยี้ใจเลยนะคะว่า
อืม อันนี้ที่หลังเป็นชื่อลูกสามคน

แต่ก็มีรู้สึกอยู่ข้างป่ะคะ

แล้วก็ชื่นชมรอยหลักรอยสักสวยๆ พร้อมกับให้กำลังใจค่ะ

ตกลงเขาเขามีความเคลื่อนไหวหรือยังนะคู่นี้

ก็คงอาจจะต้องดูงานอื่น

แต่ตอนนี้ปิดเบรกก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
ไปค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ฮือฮาเพจดังหย่อนรูปเด็ดนะครับ

คอมเมนต์สนั่นเฉลยสองคู่
เล่นเอาขาเมาส์ตาโตแต่เช้าเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาหย่อนรูปภาพนะครับ
เหล่าบรรดาดาราไฮโซเนี่ย

โดยภาพนี้มีน้องพลอยเชอร์มานนี่เลยครับ
คุณโต้งทูพีน้องมารีเบอร์เนอร์

วุ้นเส้นนะครับผมนะฮะวิริธิภา
แล้วก็ไฮโซนิกนะฮะธนภูมิกุลนะครับ
รวมไปถึงพี่ใหญ่อย่างพี่เป๊กสัญชัยด้วย

หลายคนก็มองว่าโฟกัสตรงไหนดีเอ่ยสำหรับภาพนี้
บางรายก็บอกว่าหรือเจ๊มอยจะเฉลยคู่รักคู่ใหม่สองคู่
ขณะที่ชาวเน็ตก็อีกด้านหนึ่งก็มองว่า

จะใช้คำว่าเคยได้ไหมคะหรือยังเขาเป็นยังเป็นประเด็นกันอยู่ไหม?
คนไหนอะ ไม่แต่แต่คู่มารีกับพี่นั่นเขายังคบกันอยู่

อุ้ยเส้นหวานจะตาย มีประเด็นนี่ไง นางเอกหน้าเฉียวใช่ไหม แรปเปอร์ แต่คู่นั้นก็ นะฮะ คุณพลอยไง
นี่แหละนะครับผมเอ๊ะทานข้าวด้วยกัน
แต่นี่มันมีมารีกับเบอร์เนอร์กับไฮโซโพกเพราะพี่พกเขาเพิ่งโสดถูกไหม
เขาเลิกกับพี่อ้ำแล้ว คุณวุ้นเส้นกับคุณไฮโซดิกใช่อ่าใช่
พี่เป๊กกับพี่ธัญญาไม่มีใครกล้าแตะอยู่แล้ว
แต่มารีไม่ได้เพราะเขาเพิ่งยังโอเคยังเลี้ยงน้องหมาด้วยกันอยู่เลย
ครับนะฮะอาจจะไปทานข้าวเฉย
เองถ่ายรูปลงไอจีอย่างนี้ไม่ได้เหรอ?

เอาลากันก่อนละกันในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ